ส่วนหนุ่มคนนี้บอกเลยว่างานประจำฉันไม่ทำไม่ เอาเอาอีกแล้ว เอ้า
มาปลูกบัวดีกว่า ปลูกบัวขายสร้างรายได้ดีเลยค่ะเหรอ
นี่ขับรถไปไปเลยค่ะคุณผู้ชมไปที่สิงห์บุรีค่ะ
เพราะว่าเราจะพาไปพบกับผู้ที่ปลูกบัว
แล้วพื้นที่เขากว้างใหญ่เนอะ ประมาณสิบห้าไร่นะคะ
นาบัวแห่งนี้มีคุณอำนวยคุ้มภัยรีอายุห้าสิบสามปี
ชาวตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองสิงห์บุรีเป็นเจ้าของค่ะ
พี่อำนวยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกก่อนหน้านี้เคยทำงานโรงงานแห่งหนึ่ง
แถวโรจนะอายุทยามาแต่เริ่มเบื่อไง
เพราะชีวิตมันวนเวียนตื่นแต่เช้ามืด
เลิกงานกว่าจะถึงบ้านก็ค่ำแล้ว
ไม่มีเวลาให้ครอบครัวตัดสินใจค่ะ ยังไง
ลาออกจากงานประจำกลับมาช่วยพ่อทำนาข้าว ครับ
แต่พอทำนาข้าวโอ้ยรู้เลยปัญหาก็คือว่าปีนึงเนี่ย
มันจะทำได้สองครั้งนะคะแล้วรายได้ก็ไม่ได้เพียงพอด้วยเหมือนกันนะคะ
ก็เลยตีตัดสินใจเปลี่ยนเลย เอางี้ละกันไม่ปลูกข้าวแล้วปลูกบัวดีกว่า
เฮ้ยตรงนี้มันเป็นนาข้าวมาก่อน แล้วตรงนี้เป็นนาบัวไปแล้ว ใช่
ปรับเปลี่ยนไปเลยซึ่งเมื่อปีสิบแปดปีก่อนนะคะ
ก็ค่อยปรับเปลี่ยนแหละค่อยปรับมานะคะ
จนทุกวันนี้เต็มพื้นที่สิบห้าไร่ ดังที่เห็นในปัจจุบัน แน่นเลย
แล้วทุกวันนี้ก็สามารถปลูกขายจนส่งลูกเรียนถึงมหาลัยเลยนะคะ
พี่อำนวยบอกว่าตลาดรับซื้อหลักอยู่ที่ตลาดไทยปฐุมธานีค่ะ
ทุกวันต้องนำไปส่งประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย กรัมในราคาส่งกรัมละ สิบห้า บาท
มีลูกค้าประจำรออยู่ สิบห้า เจ้า รายได้ต่อเดือนที่ยังไม่หักค่าใช้จ่าย แปดหมื่น บาท
ที่บอกเป็นกรรมคือกรรมอย่างนี้นะ ไม่ใช่เป็นกรรมเป็นขีดอย่างนั้นนะ อ่า นั่นแหละ
เป็นกรัมอย่างนี้ใหญ่เนี่ยสามร้อยถึงห้าร้อยกรัม
เออเขาก็แพ็คสำหรับแม่ค้าที่จะเอาไปทำขายต่อด้วยเหมือนกัน ครับ
แต่ก็ขายดิบขายดีคุณผู้ชมเนี่ยทุกอย่างมันก็เกิดการปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ได้เหมือนกัน